ส่วนที่โคราชคุณผู้ชมคะเกิดปัญหาเดิมซ้ำๆซาก
สายระโยงระยางที่มันอยู่บนถนนเนี่ยค่ะมันห้อยลงมา
แล้วมีหญิงเคราะหร้ายวัยหกสิบสี่ปีคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาด
โดนในสายเนี่ยค่ะพาดคออาการสาหัสเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่บาดเจ็บธรรมดา
อันนี้เป็นภายในห้องผู้ป่วยพิเศษในโรงพยาบาลกรุงเทพราชศรีมา

คุณหมอเตรียมนำนางสมควรครอบดอนวัยหกสิบสี่ปี
เข้าผ่าตัดบริเวณปากแล้วก็หลอดลมเป็นครั้งที่สามนะคะ
เพราะว่าบาดเจ็บสาหัสมีแผลลึกแล้วก็เลือดออก

อุบัติเหตุที่ว่าก็คือการที่เธอเนี่ยนะนางสมควรเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ตลาด
ไปตอนตลาดไปตามถนนซอยเทพธงชัยในหมู่บ้านชัยมงคล
จะไปตลาดปักทงชัยซื้อของมาขายถึงกลางซอยค่ะ
ขออนุญาตอ่านรายชื่อบริษัทเลยแล้วกันนะคะ
ห้อยลงมาจากเสาไฟลักษณะเป็นท้องช้างเลยค่ะ
คว้างถนนเธอขี่ไปเนี่ยไอ้สายเนี้ยมันก็เกี่ยวเข้าไปที่คอ
ทำให้รถล้มมีแผลที่ปากลำคอเนี่ยนะคะโดนบาดลึกเลือดเนี่ยไหลนองพื้นถนนเลยอะ
มอเตอร์ไซค์ก็ได้รับความเสียหายค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็รีบนำนางสมควรส่งโรงพยาบาลปักทงชัยทันที
แล้วคุณหมอก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลกรุงเทพราชศรีมานะคะ
นางสาวนรมนลูกสาวเนี่ยแจ้งความไว้แล้ว
ลงบันทึกประจำวันเพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ติดตามบริษัทเจ้าของสายเน็ตมารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
ทีนี้นางนาวินีเพชรดีผู้จัดการฝ่ายบุคคลบริษัททรูสาขานครราชสีมาที่เดินทางนำกระเช้าดอกไม้ไปเยี่ยมนางสมควรก็บอกว่า
ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเร่งส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปสำรวจที่เกิดเหตุ
พบว่าสายเน็ตเป็นของบริษัทจริงก็รีบแก้ไขปัญหาแล้วก็เข้าดูแลเยียวยาผู้บาดเจ็บในทันที
ยินดีที่จะรับผิดชอบการรักษาพยาบาลทุกประการจนกว่าผู้ป่วยจะหายเป็นปกติและค่าใช้จ่ายอื่นๆ
จะนำเสนอผู้บริหารบริษัทเพื่อพิจารณาให้การช่วยเหลือต่อไปนะคะ
จริงก่อนที่จะมาตรวจสอบว่าใช่สายของเราจริงไหมแล้วก็แก้ไขเนี่ยตรวจสอบเป็นประจำดีไหมว่าสายของเรามันอยู่เรียบร้อยดีหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงนี้มันจะมีเรื่องของลมพัดแรงนะฮะเป็นพายุฤดูร้อนทำให้สายมันอาจจะแบบหล่นมาพาดข้างล่าง